ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะย้อนกลับไปสักนิดหนึ่งว่าหลักฐานสำคัญ
นำมาซึ่งการออกหมายจับลุงพลเนี่ยค่ะคือตำรวจเนี่ยได้อธิบายไว้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นวันที่น้องชมพู่หายตัวไปจนถึงวันที่พบศพบนภูเหล็กไฟ
เดี๋ยวเราจะให้คุณภาคภูมินะคะอธิบายกันแบบชัด
ด้วยการใช้เทคโนโลยี Immersive Graphic นะคะ ติดตามจากคุณภาคภูมิได้เลยค่ะ

น้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบที่บ้านกกอกมุกดาหาร
หายตัวไปจากบ้านแล้วถูกพบเป็นศพคือสิบสี่พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ
ถ้านับตั้งแต่วันที่พบศพน้องชมพู่มาถึงวันนี้เนี่ย
ปีเต็มสามร้อยแปดสิบกว่าวันนะฮะหนึ่งปีหน่อย
จับผู้ต้องหานะครับโดยเป็นการขอสารออกหมายจับนะครับ
ในสำนวนการสอบสวนการสืบสวนหาพยานหลักฐานต่างของเจ้าหน้าที่
นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับซึ่งศาลก็อนุมัติหมายจับ
ระบุเอาไว้เกี่ยวกับพฤติการแห่งคดีนะครับวันนี้เราจะมาเปิดดูกันนะครับว่า
พฤติการแห่งคดีนี้ที่มีนายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพล
เป็นผู้ต้องหาในคดีเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง
สำนวนการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่เนี่ยมีทั้งเรื่องของพยานบุคคล
แล้วก็พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับ เริ่มแบบนี้ครับ
ในสำนวนการสอบสวนสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ไปขออนุมัติศาลออกหมายจับเนี่ย
เขาไล่เรียงเป็นเหตุการณ์นะครับทุกผู้ชมครับเริ่มต้นจากนี่ก่อนครับ
วันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่คือวันที่น้องชมพู่หายตัวไปจากบ้าน
ช่วงเวลาที่หายตัวไปก็คือช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ถึงเก้านาฬิกาสี่สิบเก้านาทีบ้านน้องชมพู่นี่นะฮะ
จะเป็นลักษณะบ้านแบบนี้แล้วข้างเนี่ยจะเป็นบ้านของน้าตาย
น้องสาวของคุณแม่น้องชมพู่มีต้นมะม่วงอยู่น้องชมพู่เล่นอยู่แถวนี้นะฮะ
แล้วเลยไปทางซอยข้างหลังบ้านเนี่ยจะเป็นภูเขาที่เรียกกันว่าภูเหล็กไฟ
ช่วงเวลานี้นะครับทุกผู้ชมครับน้องชมพู่อยู่ที่บ้าน
อยู่กับพี่สาวชื่อน้องสดิ้งอายุประมาณสิบสามสิบสี่ขวบเป็นคนสุดท้ายที่เจอน้องชมพู่
หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปมีความพยายามในการช่วยกันค้นหา
ปูพรมค้นหานะครับสำหรับพื้นที่ต่าง
แต่ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมดูเส้นทางตรงนี้
จะเห็นภูเหล็กไฟอยู่ข้างหลังนะครับท่านผู้ชมครับ
จากบ้านน้องชมพู่ไปถึงภูเหล็กไฟเนี่ยมันจะมีอยู่ทั้งหมดห้าเส้นทางเป็นถนน
หรือว่าจะเป็นเส้นทางต่างอะไรก็แล้วแต่จะไปถึงภูเหล็กไฟจุดที่เจอศพน้องชมพู่ได้
ตอนนั้นชาวบ้านช่วยกันปูพรมค้นหานะครับในพื้นที่แถวแถวระแวกบ้านนะครับ
แต่ปรากฏว่า ไม่มีใครเจอน้องชมพู่เลยไม่มีเลยนะครับ
แต่มีเส้นทางหนึ่งเป็นเส้นทางที่จะออกไปทางถนนของหมู่บ้านที่ไปทางด้านหลัง
แล้วไปถึงภูเหล็กไฟ ชาวบ้านไม่เจอน้องชมพู่เหมือนกัน
แต่มีพยานสองคนพยานบุคคลสองคนให้การว่าเห็น นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพล
เขยน้องชมพู่อยู่ที่ถนนแถวนี้ในช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกา
ถนนตรงเนี้ยเป็นเส้นทางที่มันจะมาถึงบ้านน้องชมพู่ที่น้องชมพู่หายตัวไปได้
ถามว่าอ้าวแล้วตรงนี้มันมีความความหมายความสำคัญยังไง สำนวนการสืบสวน สืบต่อไปอย่างนี้ครับ
อุปนิสัยของน้องชมพู่เด็กหญิงวัยสามขวบนะฮะ น้องชมพู่เนี่ย เป็นเด็กที่คนแปลกหน้ามาอุ้มไม่ได้
ถ้ามาอุ้มมาใกล้ตัวจะจูงจะพาไปไหนร้องทันทีนะฮะแต่ในวันที่น้องชมพู่หายตัวไปทำไมถึงไม่มีใครได้ยินเสียงร้องของน้องชมพู่เลย
มีเด็กที่เล่นอยู่แถวบ้านในระแวกแถวนั้น ก็ไม่มีใครได้ยินเสียงน้องชมพู่
พี่สดิ้งก็ไม่ได้ยินเสียงนั่นหมายความว่าคนที่พาน้องชมพู่ไปจากบ้านในวันนั้นสิบเอ็ดพฤษภาคมเนี่ย
ต้องเป็นคนที่ รู้จักมักคุ้นคุ้นเคยนี่คือกลุ่มของ บุคคลสิบคน ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยบอกว่าคือคนที่จะพาน้องชมพู่ไปได้เดินจากบ้านไปได้โดยที่ไม่ร้องไม่เอะอะโวยวายอะไรเลย
แต่สิบคนนี้ไปเรียกมาสอบถามเรียบร้อยแล้วเก้าคนเขาบอกได้ว่าณเวลานั้นที่ชมพู่หายตัวไปเนี่ยเขาอยู่ที่ไหน
มีคนเดียวครับที่ไม่สามารถบอกได้ ไม่สามารถยืนยันที่อยู่อะไรของตัวเองชัดเจนได้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรแบบไหนอะไรยังไงนะฮะ
มีคนเดียวนั่นก็คือลุงพล ลุงพลนะฮะลุงเขยของน้องชมพู่ นี่ครับไม่สามารถบอกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แต่มีพยานบุคคลที่ระบุว่าลุงพลหรือว่านายชัยพลวิภาเนี่ยไปอยู่ในจุดที่เป็นเส้นทางต่างๆของบ้านน้องชมพู่กับเส้นทางที่จะไปถึงภูเหล็กไฟหรือว่าจุดที่มีความสำคัญแห่งคดี
นอกจากนี้นะครับทุกผู้ชมครับ มีพฤติกรรมที่เขาสืบต่อ ก็อย่างที่เราทราบข่าวกันมาตลอด
หลังจากที่น้องชมพู่หายตัวไปช่วงเช้าๆ ประมาณเนี้ยฮะเก้าโมงเช้ากว่าเก้าโมงสิบโมงช่วงเนี้ยสิบเอ็ดพฤษภาคมลุงพล ขับรถกระบะไปรับพระที่วัดถ้ำภูผาแอกวัดภูผาแอก
เพื่อจะไปส่งพระยังสถานปฏิบัติธรรมอีกจังหวัดหนึ่ง
แล้วได้คุยกับพระที่ไปส่งเนี่ยนะซึ่งพระรูปนี้เนี่ยเป็นพยานให้กับเจ้าหน้าที่ในเวลาต่อมา
ลุงพลบอกกับพระว่าหลานสาวผมหายตัวไป
แต่ในความเป็นจริงตอนนั้นชุดสืบสวนสอบสวน ไปขยายผลจนพบว่า
ยังไม่มีใครในระแวกนั้นที่แจ้งแก่นายชัยพลเลยนะครับว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้วรู้ได้อย่างไรว่าหายตัวไป
พอสอบสวนไปถึงถิ่นที่อยู่อาศัยต่างคุณอยู่ไหนอะไรยังไง
ถ้าไม่นับช่วงเช้าที่บอกว่าไปส่งพระไปรับพระอะไรก็แล้วแต่แล้วช่วงบ่ายไปไหนล่ะ
ช่วง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหก
คนเขาออกตามหาน้องชมพู่กันเยอะแยะคุณอยู่ที่ไหน
นายชัยพลก็ไม่สามารถยืนยันได้อย่างชัดเจนว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
แต่มีพยานสองคน เขาเป็นพยานให้กับตำรวจบอกว่าในช่วงเวลานั้นเขาเจอลุงพลที่ร่องน้ำ บนเขาภูเหล็กไฟ
ซึ่งเป็นเส้นทางที่มันลงมาจากเขาลักษณะท่าทางคือกำลังเดินมุ่งหน้ากลับบ้าน
แต่ท่าทางมีพิรุษพยานทั้งสองคนบอกว่าได้เรียกได้ทักทายแต่นายชัยพลไม่ตอบรับ
ดูท่าทางมีแบบ เร่งรีบแบบมีพิรุษ ในสำนวนของเจ้าหน้าที่นะครับที่นำไปสู่การขออนุมัติศาลออกหมายจับ ที่ผมไล่มาเนี่ย
นี่คือเรื่องของพยานบุคคล ยังมีพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะครับท่านผู้ชมครับในสำนวนของเจ้าหน้าที่ระบุว่า
ผลการตรวจพิสูจน์ศพของน้องชมพู่ จากแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลรัชธานี
สันนิษฐานเวลาเสียชีวิตของเด็กคือตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองห้าหกสาม หลังจากหายตัวไปหนึ่งวัน
ถึงสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่สิบสามพฤษภาคมสองห้าหกสาม
คือก่อนเจอศพหนึ่งวันดังนั้นจึงยืนยันได้ชัดเจนว่าสิบเอ็ดพฤษภาคม
ที่เด็กถูกพาไปจากบ้านแล้วน่าจะเอาไปทิ้งไว้แถวแถวท้ายหมู่บ้านก่อนเนี่ย
เด็กยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นจึงมีการมาพาเด็กไปอีกทีนึง
เอาไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟนะฮะภูเขาหลังบ้าน
ซึ่งต้องเดินขึ้นไปอีกหลายกิโลนะครับจุดที่เจอศพนั่นแหละ
จุดที่เจอศพตรงนี้ เมื่อเด็กถูกนำมาทิ้งเอาไว้
ขาดน้ำขาดอาหารสภาพแวดล้อมมีอุณหภูมิสูงด้วย
นั่นทำให้เด็กถึงแก่ความตายได้โดยที่ไม่ต้องทำร้ายร่างกายเด็กเลย
หลังจากนั้นนะครับเมื่อเอาเด็กไปทิ้งไว้แล้วเด็กเสียชีวิต
สำนวนการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยพบว่า
ในจุดตรงภูเหล็กไฟที่ไปเจอศพเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือเขาไปเจอเส้นผมนะฮะ
เป็นเส้นผมของเด็กที่ถูกหั่นทิ้งไว้เป็นกระจุก
หลายเส้นประมาณสามสิบเส้นได้หลักฐานตรงนี้สำคัญเพราะว่า
เส้นผมของน้องชมพู่ตรงนี้ไปเจออยู่ในรถกระบะของลุงพลด้วย
ตอนที่ไปตรวจคนที่บ้าน นี่ฮะภาพในวันนั้นนะครับ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจค้นไปเก็บหลักฐานต่างที่บ้านของลุงพล
เจอเส้นผมที่อยู่ในจุดเจอศพน้องชมพู่ด้วย
แต่แน่นอนแล้วว่าตรงจุดที่เจอศพน้องชมพู่
แต่มีเส้นผมของคนใกล้ชิดของนายชัยพลตกอยู่ในจุดเกิดเหตุที่เจอศพน้องชมพู่
ทั้งทั้งที่คนนี้เขาไม่ได้ขึ้นไปที่ภูเหล็กไฟเลย แล้วมันติดไปได้อย่างไร
ก็นำไปสู่การสืบสวนสอบสวนว่าก็ติดไปจากผู้ต้องหานี่นะฮะ
นี่คือผลการตรวจสอบทางหลักนิติวิทยาศาสตร์นะครับที่ชี้ชัดเอาไว้
แล้วเจ้าหน้าที่ ไปบวกกับเรื่องของเครื่องจับเท็จ
ซึ่งสรุปว่านายชัยพลมีพิรุธในการตอบคำถาม
การสอบปากคำหลายครั้งให้การลักษณะกลับไปกลับมาไม่ตรงกับพยานบุคคลอื่น
แล้วยังมีการไปข่มขู่พยานบางปากให้กลับคำในประเด็นเรื่องเงื่อนเวลา
ที่ไปพบไปเจอกันด้วยเพราะฉะนั้นจากพยานหลักฐานทั้งหมดตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ชุดสืบสวนสอบสวนที่ได้พยานหลักฐานทั้งพยานบุคคลพยานทางนิติวิทยาศาสตร์มา
จึงบ่งชี้ว่านายชัยพลวิพาหรือว่าลุงพลคนเดียวเท่านั้น
ที่สามารถ พาเด็กไปจากบ้านได้ โดยที่เด็กไม่ได้ร้องเอะอะโวยวาย
หลังจากนั้นพอพาเด็กไปซ่อนไปทิ้งเอาไว้ แล้วก็เด็กเสียชีวิตมีการพยายามอำพรางคดีเกิดขึ้นนะครับ
โดยพาเด็กไปทิ้งที่จุดแรก แล้วก็กลับมาที่หมู่บ้าน เพื่อจะหาพยานกล่าวอ้างว่าตัวเขาเนี่ยอยู่ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น
นะฮะนี่ฮะนายชัยพลวิพานะครับพยายามจะบอกว่าอย่างนู้นอย่างนี้ตามสำนวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
พอมีพยานบุคคลเพื่อจะเอาไว้อ้างอิงว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ยุ่งเกี่ยวเรื่องการหายตัวไป
ก็ย้อนกลับขึ้นไปแล้วพาเด็กเนี่ยไปทิ้งบนภูเหล็กไฟอีกรอบนึง
เอาไปทิ้งในจุดที่เป็นป่าลึกไม่มีผู้คนเป็นเหตุทำให้เด็กเนี่ยขาดน้ำขาดอาหารต่างนานานะครับถึงแก่ความตาย
ทีนี้พอเด็กเสียชีวิตแล้วเนี่ยผู้ต้องหาก็เลยตัดสินใจอำพลางคดีด้วยการถอดเสื้อผ้าของเด็ก
ในที่เกิดเหตุเราเจอกางเกงแต่ยังไม่เจอเสื้อนะฮะเจอรองเท้าที่เป็นรองเท้าแตะ
เพื่ออำพรางให้เห็นว่าเป็นลักษณะของการ ฆาตกรรมหรือว่าล่วงละเมิดทางเพศ
รวมทั้งยังตัดเส้นผมของเด็กด้วยเพื่อจะมีการเบี่ยงเบนอำพลางคดีให้ลักษณะเหมือนกับมีเรื่องของ
เพื่อจะเบี่ยงเบนไปถึงเรื่องของบุคคลที่เป็นคู่กรณี
เป็นคู่ขัดแย้งกับพ่อของเด็กนี่ประมาณอย่างนี้นะฮะ
การขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งพยานบุคคลพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
ประกอบกับการเข้าเครื่องจับเท็จด้วยทั้งหมดคือรายงานที่อยู่ในสำนวน
การสืบสวนสอบสวนประมวลเหตุแห่งพฤติการของคดี
ของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นำไปสู่หมายจับในคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ